กระติกนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์

เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณโม

คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยโอ้โหกรณีของคุณกระติกเนี่ย
ในทวิตเตอร์นะคะตอนนี้แฮชแท็กคำว่าแตงโม

นับตั้งแต่เธอศูนย์หายไปก็คือกลางดึก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนถึงเมื่อวานก็ยังติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
โดยเฉพาะกรณีของกระติกเนี่ยสื่อโซเชียลวิจารณ์ยับใช้คำนี้เถอะค่ะ
กระติกก็พยายามที่จะเอาพวงมาลัยมาก้มกราบคุณแม่

แต่อากับกิริยาต่างจากสองคนนู้นเลยนะ
สิ่งที่คุณแม่ทำกับกระติกแม่ไม่รับพวงมาลัย
คือผลักเอามือเนี่ยผลักไหล่ออกไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ามากอดแม่ผลักไหล่ออกไปก่อน
ค่ะแล้วแม่บอกว่าสื่อไม่ต้องเดี๋ยวแม่ถามเอง
รู้ไหมครับคุณผู้ชมคำถามที่อยู่ในใจแม่พลั่งพลูออกมา
แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่กระติกเผชิญหน้ากับแม่
ก่อนหน้านี้คุณโมหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แม่ถามว่าสี่วันทำไมคุณไม่มาหาแม่คุณไม่พยายามติดต่อแม่
แล้วคุณบอกว่าคุณไม่สนิทกับแม่จริงเหรอ?
เปียโนที่แม่ซื้อให้ลูกชายคุณนะคะ
แล้วทำไมมาบอกว่าที่ไม่ติดต่อแม่
เพราะแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำคำถามแม่อยู่ในหัวมาก
เมื่อวานนี้แม่ได้ถามกระติกคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศค่ะ
ใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว

มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่

คุณแม่คิดว่าพูดตรงนะ
ไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่ ช่วย หน่อย เอาน้องโมไปทำอะไร งั้นหนูหนูอธิบายสิ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน เรือ หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
เล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเอง
แล้วโมเขา เดินไปฉี่อะโดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้ว ค่ะ
อันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่ ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบ
สังคมลงโทษหนูขนาดนี้หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือ
คิดถึงเขาแบบในแง่ดีอะเฮ้ยไปนั่งเรือดีๆสวยๆ
แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น
หนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงอะ
เรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่ คุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่า
หนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มี
ความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัย นะคะแล้วหนูหนูหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้ว
ถูกไหมคะที่ตำรวจมีละ แต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่า ค่ะค่ะ
คนคนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่
โม แม่หนูช่วย แม่ถาม เพื่อนๆหนูช่วย หนูโทรหาพี่โบไง ช่วย ด้วยวิธี ไหนอะ
เพื่อนเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีระวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะ
เราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม

จะโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอะ แล้วคุณ

อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ
คุณแม่ ให้อภัยพี่ปอนะคะ แล้วก็พี่ พี่เบิร์ต
แต่กติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัย
จนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดนะคะพี่ปอ
คุณผู้ชมจิกหมอนแตกหรือยังที่บ้านอะ

แม้คำถามที่บอกว่าทำไมสังคมลงโทษกระติกขนาดนี้
เอาจริงนะไม่น่าถามประโยคนี้ออกมาเลยนะ
ถามว่าจะให้ทำยังไงอันนี้ก็ไม่น่าถามกลับคุณแม่เหมือนกัน แม่ แม่ เออ แต่ละคำที่พูดมาเมื่อวานเนี้ยตอนที่ไปดูสดนะคะ
แล้วก็ปุ้ยก็ทวิตไปทวิตตลอดเลยนะคะ

แต่น้ำเสียงของคุณ และจังหวะที่ขึ้นแม่แม่แม่
ขอพูดอีกทีได้ไหม ลูกเขาตายเว้ย ลูกเขาตาย ครับ และที่สำคัญเขาก็เพื่อนคุณด้วย ผู้จัดการส่วนตัวด้วย ใช่คุณแตงโมเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอประเด็นนี้
ประเด็นนี้แม่ก็พูดคำว่าผู้จัดการส่วนตัวพี่เบิร์ตผู้จัดการส่วนตัวคุณต้องดูแลดาราถูกไหมคุณต้องดูแล
คนที่คุณดูแลอยู่แต่คุณไม่ได้ดูแลเลย

ไม่ได้ไปในฐานะผู้จัดการส่วนตัว
แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยคุณกติกคะแม่เขาต้องเข้าใจคุณ
แล้วคุณเคยเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูกหนึ่งคนไหมคะ